พลตำรวจโทนันทเดชย้อยนวลผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าแถลงจับกุมขบวนการค้ายาบ้ารายใหญ่ในพื้นที่หกจังหวัดภาคใต้ตอนล่าง
ได้ตัวผู้ต้องหาสองราย คือนายทรงยศนิสรกุล อายุ สามสิบสาม ปี หรือปาล์ม
และนายวรวรรณพรมทองรักหรือเคหรือช่างวุฒิอายุ สามสิบห้า ปี พร้อมยึดยาบ้าได้ สามแสนสี่หมื่นสองพัน เม็ด
ไอซ์ สี่ กิโลกรัม ยึดของกลางอื่นๆหลายรายการ เช่นปืนพกสั้นพร้อมกระสุน ตู้ชาร์จแบตเตอรี่
ตู้เหล็กรถกระบะมาสด้าสีเทาหนึ่งคันและโทรศัพท์มือถืออีกสี่เครื่อง
ปฏิบัติการจับกุมยาเสพติดล็อตใหญ่ครั้งนี้เจ้าหน้าที่วางแผนล่อซื้อยาบ้า ห้าหมื่น เม็ดจากนายทรงยศและนายวรวรรณ
จากนั้นขยายผลไปยึดยาบ้าเพิ่มได้อีก สองแสนเก้าหมื่นสองพัน เม็ดและไอซ์อีก สี่ กิโลกรัม
ในพื้นที่อำเภอป่าบอนจังหวัดพัทธลุง
สอบสวนทราบว่ายาเสพติดถูกส่งมาจากพื้นที่ภาคกลาง
มาพักเอาไว้ในพื้นที่อำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุง
เพื่อรอกระจายต่อในพื้นที่ภาคใต้
แต่ถูกเจ้าหน้าที่วางแผนล่อซื้อ
และจับกุมได้ในที่สุด